ไปดูความคืบหน้าคดีน้องพีพีนะครับ
วันนี้ย่าของน้องพีพีกับทนายรณรงค์นะครับ
เขาไปที่โรงพยาบาลบางบัวทองเพื่อขอรับทราบนะครับ
ผลการรักษาของน้องพีพีน่าสนใจทีเดียวคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหคุณหมอชี้แจงรายละเอียดยิบเลย
ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับกับนางอนันต์มาเจริญศรี
ย่าของน้องเจ้าขาแล้วก็น้องพีพี
ไปที่โรงพยาบาลบางบัวทองนะครับเพื่อขอรับเวชระเบียนของน้องพีพี
ซึ่งโรงพยาบาลเป็นผู้รักษาน้องพีพี
ก่อนจะเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
คุณหมอประพุทธลีลาพฤษครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางบัวทอง
ชี้แจงการเสียชีวิตของน้องพีพีว่า
เด็กถูกส่งตัวมารักษาเมื่อช่วงเวลาตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
โดยมีแม่และพ่อเลี้ยงอุ้มมาส่งที่ห้องฉุกเฉิน
โดยแจ้งว่าน้องพีพีหมดสติไปตั้งแต่ช่วงห้าทุ่มแล้ว
ทีมแพทย์ตรวจร่างกายพบว่าเด็กไม่รู้สึกตัวแล้วนะครับ
ไม่ตอบสนองต่อแสงคลำชีพจรก็ไม่ได้
มีรอยช้ำที่ศีรษะท้ายทอยหายปลาร้าท้องหลัง
แล้วก็มีเลือดออกที่ตาขาว
ขนาดหน้าท้องใหญ่ผิดปกติแล้วก็แข็งตึงมาก
ทีมแพทย์ได้ทำการกู้ชีพฮะแล้วก็ให้ยากระตุ้นหัวใจเป็นเวลาสามสิบนาที
แต่ไม่มีการตอบสนองต่อการรักษา
จึงแจ้งกับผู้ปกครองว่าเด็กเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนมาถึงโรงพยาบาลแล้วครับ
จากนั้นทีมแพทย์ก็แจ้งตำรวจสิครับเพื่อประสานแพทย์นิติเวช
มานำศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพราะมันเป็นการตายผิดธรรมชาติ
เมื่อตำรวจมาถึงก็เชิญตัวแม่และน้อง และพ่อเลี้ยงของน้องเนี่ยไปสอบปากคำครับ
ที่เด็กมาเนี่ยตอนนั้นคือเด็กไม่มีชีพจรแล้วคือเจอรอยช้ำหลายแห่งแต่ว่า มันก็บอกไม่ได้เพราะว่าเขาบอกแม่เขาซึ่งเป็นแม่แท้ของเด็กอะเขายืนยันว่า ว่าว่าเด็กตอนห้าทุ่มยังปกติดีคือก่อนห้าทุ่มยังปกติดีแต่พอตอนห้าทุ่มเนี่ยเด็กไม่รู้สึกตัวแล้วไปเรียกแล้วไม่ตื่น แล้วหลังจากนั้นประมาณเกือบสองชั่วโมงเขาก็พามาที่โรงพยาบาลจากที่คุณหมอเล่าให้ฟังนะครับนะ
นะก็คือแม่เด็กร้องไห้ แต่ว่าตัว พ่อเลี้ยงเนี่ยเออก็เหมือนกับ ไม่แน่ใจ
คุณผู้ชมได้ยินคุณหมอชี้แจงแล้วรู้สึกยังไง
ได้ยินสภาพว่าน้องพีพีเป็นยังไงและรู้สึกยังไงครับ
คุณย่าปวดใจรับไม่ได้ ค่ะ
ทำไมหลานฉันถึงทรมานขนาดนี้ก่อนจะสิ้นใจ
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ

แล้วขอให้คดีน้องพีพีเป็นคดีตัวอย่างด้วย
ในการทำงานที่ล่าช้าของตำรวจคุณย่าบอกนะครับ
ลองฟังคุณย่าอีกทีฮะ ย่ารับไม่ได้เลย พูดไม่ออกอะไม่รู้จะพูดคำไหน ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่อธิบายให้คุณย่าได้ทราบว่าหลานเจออะไรบ้างเป็นแบบไหนเขาบอกว่าร้อยเวรบอกว่าไม่มีครับไม่มีมีการลง บันทึกประจำวันย่าคุณพ่อไม่มาเราให้คุณทนายช่วย คุณย่าจะไม่รู้

แต่เราคุณผู้ชมต้องมาให้กำลังใจน้องเจ้าขา

วันนี้มีอาการตอบสนองดีขึ้นอีกครับนี่ฮะ
ดูดีขึ้นจากวันแรกที่เราได้เห็นจริงๆนะคะ

คือแม้ว่าจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเพิ่มค่าออกซิเจนที่มันต่ำอยู่นะครับ
แล้วให้ยาฆ่าเชื้อที่ปอดด้วย
รวมถึงทางเดินปัสสาวะอย่างต่อเนื่อง
โดยรวมถือว่าอาการดีขึ้นกว่าที่ผ่านมามาก

เนี่ยเราเห็นทุกวันทุกวันอะดูดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยได้ไหม หนูอยู่กับป้าป้าอยู่กับพี่ๆที่โรงพยาบาลนะลูกย่าไปสู้เพื่อหนูเพื่อน้อง โอเคไหม

คุณ ปู่ส่งกำลัง้ ใจมาเต็ม ดวง เลยโอ น่ารักนะคะแล้ว
คุณปู่ ส่งมาเป็นร้อย ร้อยดวงเลยค่ะน้องสู้มากจริงๆ
โอเคไหมลูก โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ

คือ พัฒนาการที่ดีขึ้นดีขึ้นของน้องเจ้าขาทุกวัน

เจอเรื่องโหดร้ายอะไรมาบ้างถึงได้เจ็บหนักขนาดนี้เนาะ
แต่เวลาที่คุณย่าบอกเดี๋ยวออกไปอยู่ด้วยกัน

ทนายรณรงค์เนี่ยระบุว่าประวัติการรักษาวันนี้เนี่ย
มันจะเป็นหลักฐานที่ใช้มัดตัวแม่และพ่อเลี้ยงของเด็ก
ซึ่งจะนำไปยื่นคำร้องต่อท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
แล้วก็ส่งให้ชุดสืบสวนชุดคลี่คลายคดีครับ
ภาคหนึ่ง ให้ให้